ทีเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันจะมีคนบางคนที่ชอบมีพฤติกรรมแปลก
ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานมีป้ายเขียนว่าติดโควิดแล้วเดินเลียราวสะพาน
อย่างเมามันคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะเนี่ย
อะเนี่ย ทำไปทำไมฮะ เอาเลียเลียแล้วยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ชาวบ้านก็ตกใจว่าเฮ้ยเขาเป็นจริงหรือเปล่า
คือเขาต้องการจะแพร่เชื้อให้กับคนอื่นใช่ไหมถึงทำแบบนี้
ดูสิเลียทำไม เนี่ยมันเกิดที่เชียงใหม่นะ ค่ะ อันนี้มีคนถ่าย
ผู้ชายคนนี้ไม่สวมเสื้อขี่รถจักรยาน
ไปจอดที่ราวสะพานซึ่งมันเป็นราวราวเหล็ก

เหตุการณ์มันเกิดที่แยกตัวเมืองของอำเภอสารพี
จังหวัดเชียงใหม่ผู้ชายคนนี้ก้มหน้าลงไป

เรียราวสะพานอย่างแบบเมามันเหมือนต้องการอะไรบางอย่างก็ไม่ทราบนะฮะ

อ้าวแล้วถ้าเกิดเขาคนนี้เป็นโควิดขึ้นมาทำยังไงอะ นะฮะ ใช่
ผู้พบเห็นคือเขาเห็นผู้ชายคนนี้นะเอารถจักรยานมา
แล้วก็มีกระดาษเขียนว่าติดโควิดสิบเก้านะฮะ
แน่นอนทุกคนหวาดกลัวครับชาวเชียงใหม่หวาดกลัวเป็นอย่างมากแน่แน่ฮะ
ทีนี้พอทีมข่าวเราทราบเรื่องนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้เลยครับ
อยู่ที่หมู่บ้านเชียงยืนไปสอบถามว่าอ้าวเท็จจริงมันเป็นยังไง
ค่ะที่เขียนว่าติดโควิดแล้วไปเลียราวสะพานนี้มันยังไงฮะ
ผู้ชายในภาพคือนายนรง นะนายนรง นะพอไปถึงแล้วไม่พบผู้ชายคนนี้ที่บ้าน
ไปพบญาติแล้วก็จักรยานคู่ใจของนายนรงนั้นจอดทิ้งเอาไว้นี่คันนี้อืม
มันก็มีอุปกรณ์ต่างมากมายสภาพเต็มไปด้วยพลาสติกเต็มไปหมดเลยที่เขาไปตกแต่งรถจักรยานตัวเอง
นอกจากนี้ยังมีการเขียนข้อความนะฮะไอ้ข้อความที่เขียนว่าติดโควิดมันหายไปแล้ว
นะฮะมันมีข้อความว่าติดโควิดกับคิดถึงโควิดอ๋อยังมีข้อความอยู่นะ นะฮะ
แล้วก็ติดเอาไว้ที่หน้ารถแล้วก็ท้ายรถเนี่ยยังเขียนอยู่ใช่ไหมนะฮะ
เขียนว่าโควิดหายไปไหนแล้วก็คิดถึงโควิดแค่นี้นะครับสองข้อความ
จากนั้นทีมข่าวไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายวิเชษกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
นะครับซึ่งทีมข่าวคุยอยู่กับผู้ใหญ่บ้านอยู่จู่ครับนายนรงเดินผ่านมาพอดี
เรียกตัวมาถามเลยเอาพี่พี่มานี่หน่อยนะฮะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
พี่ทำไปทำไม เออเขาบอกว่าเมื่อที่เกิดขึ้นทำไปเพราะ เออนั่นสิ
สนุกดี สนุกอยากลองเอาลิ้นเลียขอบสะพานดู นะฮะ
แต่ไม่กลัวว่าจะติดโควิดนะไม่กลัวหรอกมันระบาดอยู่
ไม่กลัวหรอกนะส่วนเรื่องที่เขียนป้ายที่เรื่องของโควิดเอาไว้ที่รถเนี่ยนะ
เพราะรู้สึกว่าเชื้อโควิดมันฟังแล้วมันเท่ดี โควิดโควิด
ดูเป็นชื่อฝรั่งฝรั่งเออมันเท่ดีเออทีมข่าวก็ถามว่า
แล้วพี่ไม่กลัวติดโควิดเหรอเพราะว่ามันมีราวสะพานเนี่ย
คนไปจับแล้วถ้าเกิดพี่ไปเลียพี่ไม่กลัวติดเหรอ นะเจ้าตัวก็บอกว่า ค่ะ
ว่าไงคะรู้รู้ดีนะแต่ว่าหลังจากเรียนเสร็จก็บ้วนน้ำลายทิ้ง
มันเป็นการป้องกัน มันยังไงก็ไม่รู้แล้วต่อไปเขาบอกว่าเขาจะเลียอีก
แล้วพอพูดเสร็จปุ๊บเขาก็เดินหายไปเลยครับคุณผู้ชม
เดินแต่ไม่รู้ว่าเดินหายไปเลียหรือเดินหายไปไหนเหมือนกันเนาะ ไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ
พ่อผมอยากทำเล่นเล่นแต่ผมไม่ได้กลืนผมเลียเสร็จผมก็ไปบ้วนปากทิ้ง
แค่นั้นแหละก็เลียเล่นๆอะผมเลียทั่วสะพานก็ได้ปากผม
เพราะว่ามันเท่ป่ะได้ความเท่หลังรถผมก็เขียนว่า
ก็หูหูกับผมจริงอะเหรอแต่กับผมหูผมไม่ใช่โง่
ถึงวันนี้ปสี่ผมก็ฉลาด
คุณผู้ชมฟังแล้วคงมีคำถามว่า
เขาปกติไหมเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
คือเมื่อวานตอนเช้ามีการประสานงาน
เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ชายคนนี้ไปตรวจแล้วนะ

ผลเลือดยังคงปกตินะฮะ
แล้วสักพักนึงเนี่ยนายนรงก็ไปโผล่อีกหมู่บ้านหนึ่งคาดว่าคงจะหนีไปอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชม
นะฮะแล้วก็จะมีการประสานคุณหมอเนี่ยรับตัวแล้วกันรับตัวไปที่โรงพยาบาลก่อนเพื่อความสบายใจของชาวบ้าน
อันนี้คือไปเจอที่อีกหมู่บ้านหนึ่งก็เดินอยู่เนี่ย
ก็เลยนำตัวกลับไปตรวจหาโควิดอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลสารพี
ถ้าไม่พบเชื้อเดี๋ยวจะส่งไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิตในตัวเมืองเชียงใหม่
เพราะว่าเขาเหมือนมันมีประวัติรักษาเคยมีประวัติการรักษาอาการป่วยทางจิตอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเหมือนกัน

เอาทีละอย่างเอาโควิดก่อนเพื่อให้มั่นใจว่าไม่เป็นโควิดนะ
ฆ่าเชื้อที่ที่ราวสะพานที่เขาไปเลียแล้วนะครับนะฮะที่ชายคนนี้ไป
ไปใช้ลิ้นเลียเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ
ประชาชนต่อไปนะครับเบื้องต้นก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุ
แหละนะครับโควิดมันไม่เท่เนาะ อืมไม่รู้จะพูดยังไง แล้ว นะครับ เลียแล้ว เออ เลียแล้ว ก็บ้วนทิ้งก็บอกโควิดมันเท่ดีมันก็ไม่เท่เนาะ อืม อืมอืม แล้วไม่รู้จะ เออ เออเออ ชาวบ้านเขาก็ แตกตื่นชาวบ้านเขา แตก ตื่นอ๋อ